ช่วงเช้าวันนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
แถวซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบนะครับ
ในเขตบางกะปิกรุงเทพนะฮะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับค่ะ
ที่เธอถูกพบเป็นศพในสภาพยิงตัวตายอืม
แต่ทางญาติเขายังติดใจอยู่นะฮะว่าตกลงมันจะใช่หรือเปล่านะครับ
นี่ฮะเช้าวันนี้ครับทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ
ในซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบแถวบางกะปินะครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของร้อยตำรวจเอกทรงกฎบุญส่งนะฮะ
เป็นรองสารวัตรสืบสวนสอนอวังทองหลางอ่า
ซึ่งเคยเป็นรองสารวัตรสืบสวนสนราชพร้าวมาก่อนนะครับ
ในห้องโถงชั้นหนึ่งของบ้านนางสาวพิมชดาพรภูแย้มใสอายุสามสิบปี
นะพื้นเพก็เป็นชาวกาลสินเสียชีวิตอยู่นะครับ
ในสภาพมีรอยกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าออโต้
เป็นปืนของสามีก็คือร้อยตำรวจเอกทรงกรดเนี่ย
ยิงเข้าที่บริเวณศีรษะทางด้านซ้ายหนึ่งนัด
ค่ะอ่าก็ใส่ชุดนอนสีน้ำเงินเสียชีวิตอยู่
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดให้การว่าตอนนั้นนอนอยู่ที่บ้าน
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเมื่อเช้า ก็เลยตื่นขึ้นมาดู
พอลงมาข้างล่างพบว่าภรรยาใช้ปืนยิงตัวตาย
ก็รีบแจ้งตำรวจท้องที่ทันทีนะฮะส่วนสามีผู้ตายเนี่ยเขาเป็นตำรวจสอนอวังทองหลาง
แต่พื้นที่เนี่ยอยู่รัฐพร้าวนะครับ นางสาวพนิตาบุญโชธอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายนะฮะคือนางสาวพิมชดาพร
บอกว่านางสาวพิมชดาพรมีลูกอายุสี่ขวบเป็นผู้หญิง กับร้อยตำรวจเอกทรงกรดนะ
ก็คบหาอยู่กินกันมาหลายปีแล้วก่อนหน้านี้มีปัญหาทะเลาะวิวาดกันเรื่อยมา
เคยลงมาลงมือลงไม้ทำร้ายร่างกายกันก็มี ผู้ตายเคยถูกสามีเนี่ยเอาปืนจ่อศีรษะมาแล้ว
เคยทำร้ายจนสลบก็มีแต่ผู้ตายก็ยอมที่จะอยู่ด้วยทุกครั้ง
นี่ฮะนี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ นางสาวพิมชดาพรนะฮะ
คือลูกพี่ลูกน้องบอกว่าเขายอมอยู่ด้วยยอมให้อภัยทุกครั้ง
เพราะสงสารลูกสาววัยสี่ขวบไม่อยากให้ลูกเนี่ยเป็นกำพร้า
ก่อนเกิดเหตุยืนยันว่านางสาวพิมชดาพรไม่มีอาการซึมเศร้า
ไม่เคยมีอะไรทั้งสิ้นยังโพสต์ขายเสื้อผ้าออนไลน์อยู่เลย
ในเพจเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยแล้วก็ยังคุยกับญาติญาติอยู่เลย
คุยกับนางสาวพนิตาที่เป็นญาติเนี่ยด้วยน้ำเสียงปกติ
แล้วก็ยังบอกว่าเดี๋ยววันหยุดจะพาลูกสาวไปเที่ยวด้วย
แล้วผู้ตายเขาเป็นคนถนัดมือขวา
แต่ทำไมสภาพศพใช้มือซ้ายยิงตัวตาย
เพราะว่ากระสุนมันเข้าฝั่งซ้ายของศีรษะครับ
ก็เลยติดใจการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
มีการเรียกเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
แล้วค่อยเรียกเจ้าหน้าที่มูลนิธิมาเก็บศพ

คือเอาผ้าห่มห่อร่างไว้ที่โซฟาในบ้าน
แล้วก็คือเหมือนแบบเนี่ยเอาศพไปทั้งอย่างนั้นเลยอืม
โมงครึ่งที่ผ่านมาช่วงเย็นนี้นะคะ

ก็เชิญตัวร้อยตำรวจเอกทรงกรดมาสอบสวน
ก็ไปตรวจร่างกายตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล
หาสารเสพติดที่โรงพยาบาลตำรวจมาแล้ว

แล้วก็มีเพื่อนตำรวจร่วมรุ่นมาให้กำลังใจด้วยนะคะอันนี้ก็คือ
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดนะคะครับพันตำรวจเอกรุ่งสกุลบุญกระพือ
ผู้กำกับการสอนอลาดพร้าวบอกว่า เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกทรงกรดก็ให้การเป็นประโยชน์ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานแล้วก็ส่งวัตถุพยานให้ทางกองพิสูจน์หลักฐานแล้ว
เดี๋ยวต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งเพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงตามพยานหลักฐานต่อไป
ครับยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแน่นอนค่ะ ก็ต้องรอผลแหละอันเนี้ย
อยู่ในบ้านแค่สองคนไงใช่ไหม ทางฝั่งของสามีเขาอ้างว่าเขานอนหลับอยู่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนลงมาดูภรรยายิงตัวตาย ใช่ค่ะ